ต่อมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดเมื่อวานนี้สบคชุดใหญ่เคาะแล้วฮะ
เพราะหลายมาตรการกึ่งประหนึ่งว่ากำลังจะมีการปิดประเทศแล้ว
พูดคำนี้ลุงตู่อยากจะมาเงกใส่สุประโชค
ยังไม่ปิดนะยังไม่ปิดแต่มีความเบื้องต้นแล้ว
เมื่อวานนี้สวบคอชุดใหญ่ก็คือลุงตู่เป็นเป็นประธาน
มีผลเมื่อไหร่เมื่อวานมีผลทันทีตั้งแต่เมื่อวานนี้

รับแค่นั้นจะไม่มีการเปิดลงทะเบียนรับเพิ่ม
แล้วในสองแสนคนเนี่ยเดินทางมาเที่ยวแล้วประมาณแสนหนึ่งแสนสอง
จะเหลือประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น เอาจบแค่นี้จะยังไม่มีการ
ปล่อยให้มีการลงทะเบียนและเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเพิ่มเติมฮะ

แต่ว่ารอบนี้เนี่ยถ้าไม่นับประเทศต้นทางที่เขาเดินทางมา
เหยียบแผ่นดินไทยเมื่อไหร่ตรวจรอบแรกก่อน
แล้วนับไปอีกเจ็ดวันกลับมาตรวจอีกครั้งหนึ่ง

รอดูและพิจารณาสถานการณ์เนี่ยแทบจะเป็นรายวันอยู่แล้ว
แล้วมาตรการที่ว่านี้มีผลจนถึงสี่ มกราปีหน้า

ลุงตู่โดนถามฮะโดนถามหลายเรื่อง
เรื่องว่ามีการยกเลิกแบบนี้จะนำไปสู่การปิดประเทศหรือเปล่า

ค่อยเป็นค่อยไปแต่มีอีกหนึ่งคำถาม
เขามีการขอความร่วมมือกับทุกประเทศทั่วโลก

เพราะว่าโอมิครอนมันรุนแรงเหลือเกิน
นักข่าวก็เลยถามลุงตู่นายกรัฐมนตรีประเทศไทย
ลุงตู่จะมีการยกเลิกไหม

ยังไม่ได้งดอะไรทั้งสิ้นฟังลุงตู่
แค่ตรงนี้ก่อนว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร นะไอ้ที่ว่ามันจะพัฒนาเชื้อโรคไปสายพันธุ์หรือจะรุนแรงขึ้นอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง เราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะตอนนี้ก็เราเป็นในเรื่องของเราก็ไม่ทราบมาก่อนว่าโอไมครอนจะมา
ตอนนี้ไงเราใช่ไหมเล่า มันสิ่งเราที่เราวางไว้แล้วเดิมแล้วเราเดิมเนี่ยมันเขาเรียกว่าพันธสัญญาเข้าใจไหม แต่เราก็ต้องคำนึงความปลอดภัยของคนในประเทศเราต้องหามาตรการมาแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็ทำไง สถานการณ์ในช่วงนี้ถ้ามัน ถ้ามันยังคุกรุ่นอยู่แบบนี้ยังมีปัญหาตรงนี้เราก็ต้องแก้ไปตามลำดับปะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ ในส่วนของประเทศไทยกิจกรรมต่างๆที่ยังคงเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมคะท่านก็ยังไม่ได้งดเลย

ผมสยายเลยแล้วรอบนี้ลุงตู่ผมสั้นนะฮะยังไม่ได้มีการงด
เขาดงเขาดาวหรือสวดมนต์ปีใหม่ข้ามปี

จะมีการพิจารณาสถานการณ์เป็นวันต่อวันครับ ค่ะ
ทีนี้พอมาตรการออกมาจากสวบคอชุดใหญ่แบบนี้

พอมีมาตรการแบบนี้ออกมาปุ๊บ
คุณลีน่าจังค่ะแกด่าจังไปที่นายกลุงตู่เลยนะคะ
แบบฟาดแบบไม่ยั้งเลยเดือดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว

ไอ้ประยุทธ์ มึงยกเลิก Test and Go ทำไม
มึงรู้ไหมว่าโรงแรมต่างๆโรงแรมใหญ่ๆ

เขาลงทุนอาหารลงทุนสถานที่

มึงรู้ไหมว่าสถานประกอบการสถานโรงแรมต่างๆ

ลงทุนตกแต่งสถานที่อะไรหมด
เตรียมอาหารเตรียมข้าวของไว้หมด

แล้วมึงจู่ๆมึงมายกเลิกมึงบ้าหรือเปล่า
มันไม่ได้อันตรายเหมือนกับเดลต้า

แล้วมึงปัญญาอ่อนมึงรักกะปิดรักกะเปิด

สองปีเขาไม่ได้ทำมาหากินไอ้

มึงจะมาลักกระปิดลักกระเปิดอย่างนี้ได้ไง มึงไม่มี
มึงทำให้คนไทยคนไทยต้องตายทั้งเป็น
มึงขึ้นมารับฟังปัญหาของประชาชน
คุณลีน่าจังเข้าใจผิดอย่างหนึ่ง

นี่เขาอวยยศให้นายกลุงตู่เลยนะ
วยยศให้เป็นหลายอย่างมากเลยอะ

ชัดเจนแล้วว่าจะยกเลิกเทสแสนโก
ทีนี้คุณลีน่าจังแกก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ควรออกนโยบายแบบนี้
เพราะว่าผู้ประกอบการต่างเขาเตรียมไว้หมดแล้ว

ที่จะเดินทางมาเที่ยวไทยในช่วงปีใหม่
แล้วก็บอกว่าโอมิครอนมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
มันไม่เหมือนเดลต้ามันเป็นไข้หวัดชนิดนึง
เชื้อมันไม่ได้รุนแรงจะมาลักกะปิดลักกะเปิดประเทศแบบนี้ทำไม
รู้ไหมว่าทำแบบนี้ออกมาตรการแบบนี้
คนไทยที่เป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยประซิลประสร้อย
ตายทั้งเป็นนะสองปีแล้วที่ปิดมาแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วคิดผิดคิดใหม่คิดผิดคิดใหม่
ให้นายกกลับไปทบทวนมาใหม่นี่คุณลินน่าจังแกสั่งแบบนี้
สั่งให้ไปคิดมาใหม่นะคะคงไม่ทันแล้ว
เป็นมติจากที่ประชุมสอบคอมาแล้วนะคะ
ทีนี้ ผู้ประกอบการชมรมผู้ประกอบการที่เดือดร้อนจากผลกระทบโควิด
ประมาณสามสิบคนค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วเดินทางนี่

ยื่นหนังสือถึงนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิต
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขแบบนี้อะไรอะ
เขาเขียนว่าอะไรอะอุ้ยสายตาสั้นอ่าน หยุดให้
แพทย์ไม่กี่คนมาตัดสินชะตาประเทศ
โอมิคอนไม่รุนแรงเราต้องอยู่กับโลกให้ได้ ค่ะ
เรากลัวอดตายไม่กลัวโควิด
นี่คุณผู้ชมนี่คือเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการนะคะ

เขามีลูกจ้างอีกกี่คนแตกหน่อเหล่ากอไปเนี่ย
แล้วครอบครัวของลูกจ้างอีกกี่คน

ใช้คำนี้สั้นเลยอย่าไปปอดแหกนะคะ

ผู้ประกอบการเขาก็มีสิทธิ์เรียกร้องของเขาเพราะเขาได้รับผลกระทบจริง
เดี๋ยวรอดูว่าเรื่องของมาตรการเยียวยาเนี่ย
เพียงพอไหมจะไปถึงผู้ประกอบการทุกกลุ่มหรือไม่อย่างไร
ทีนี้มาดูตัวเลขของการฉีดวัคซีนหน่อยค่ะ
ทะลุร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อยอันนี้เรารู้แล้วนะคะ
เมื่อวานนี้ สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดส
เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่เรียงกันไปตามปรากฏหน้าจอเลยนะคะ
ภาพรวมตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
อะ เออ เข็มที่สอง สี่สิบสี่ล้าน
มีหวังไหมว่าสิ้นปีจะได้๕๐ล้านโดสของเข็ม๒

คือคือที่เราลุ้นกันเนี่ยเข็มสองว่าต้องถึงห้าสิบ
อย่างที่เราทราบกันภูมิคุ้มกันหมู่ก็คือต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด
ประชากรบ้านเราประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคน
คูณเจ็ดสิบก็ประมาณนี่แหละ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ล้านโดส